ที่โคราชครับตีกันก่อนส่งท้ายสงกรานต์ที่ผมบอกก่อนส่งท้ายสงกรานต์เพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวมีอีกยังมีอยู่เพราะว่ายังฉลองกันอยู่นะฮะคือคนเจ็บเนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อนคนเจ็บยังไม่หายโมโหนึกออกใช่ไหมครับ หน้าห้องฉุกเฉินที่เดิม ค่ะยังไม่จบ โอ้
อุ้ยมันตก อุ้ยอะไร ก็คืออุ้ยโดนลุม มันโดนลุมอุ้ย ทยอยกันกลับแล้ว
กันกลับอย่าให้มีเรื่องนะครับ ถ้าทนไม่ไหวกัน

นะครับขอนะครับแต่ดูจะไม่มีใครฟังเลยครับนี่เป็นเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
คืนวันที่สิบสี่เมษายนครับวัยรุ่นสองกลุ่มขับรถกระบะ
ขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งมาจอดริมถนน
มาดูการแสดงบนเวทีเต้นกันอย่างสนุกสนานเลย

เมาปั๊บคนนี้ทำไงทะเลาะกันนะสิ
มันเป็นอย่างนี้แหละครึ่งร้อย
ตรงนั้นคุณผู้ชมนับดูตีกันครับ
เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนึ่งคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับ
แต่เพื่อนของผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายไม่พอใจ
ไม่พอใจทำไงตามไปหน้าห้องฉุกเฉิน
แพทย์พยาบาลเดือดร้อนครับ ค่ะ

ลงไปข้างล่างเร็ว เข้าคุกกันหมดเลยเนี่ย
ลงไปข้างล่าง สูลงไปหน้าโรงพยาบาลไป
ลงไปข้างหน้าโรงพยาบาลเด้อ

พี่นพดลสมบัติไทยพี่เป็นรอปภอยู่ที่โรงพยาบาลนี้
บอกว่า ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายอายุสักสิบเก้าถึงยี่สิบห้าอายุประมาณนี้นะฮะ
ถูกทำร้ายร่างกายมากู้ภัยก็มาส่งที่โรงพยาบาลนี่แหละ
โอ้โหพี่ดีนะที่ตำรวจอยู่ด้วย อืม
โดดต่อยเขา อ่า ว่าอันนี้ตอนว่าผมยาวเนี่ย
ตำรวจอยู่มันก็โดดตีกันมันก็เข้าไปเพราะมันก็ได้แยก
ผู้กำกับการสพบัวใหญ่นะครับบอกว่า
ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีตำรวจเข้าไปรับระงับเหตุอยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ถ้ามีผู้บาดเจ็บก็ได้นำส่งโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
เอาล่ะในส่วนของโรงพยาบาลไม่ได้เสียหายอะไร
แต่ที่ทะเลาะวิวาดกันเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ